คุณผู้ชมคะสำหรับหนุ่มป้องนวัดนะคะ
บอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยโอ้โหงานมารุมมาตุ้มเยอะแยะมากมาย
แต่พอถามถึงเรื่องความรักเนี่ยกลับเงียบกริบเลย
หลายคนก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยพี่ป้องอายุอนามขนาดนี้แล้ว
ทำไมไม่มีความรักไม่มีแฟนกับเขาสักที
ซึ่งหนุ่มป้องเองก็เผยว่าแม้จะมีคนเข้ามาคุยบ้าง
แต่ก็ยังไม่ขอโฟกัสเรื่องนี้มากตอนนี้เนี่ยขอเล็งไปที่เรื่องงานมากกว่าเพราะกำลังมาแรงทำงานทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะก่อนจะถูกถาม
ว่าแฟนๆจะมีโอกาสได้เห็นพี่ป้องแต่งงานไหมพี่ป้องจะว่ายังไงไปฟังจ้ะ โปรเจกต์เป็นโปรเจกต์ร่วมมากกว่ากับไทยจีนเลยเพราะว่าจากหลังจากเรื่องภาษี
เจ๊ฟ้านไปนะครับเพราะก็จะมี ก็จะ strict เรื่องของนักแสดงต่างประเทศ ถ้าจะไปแบบ จีนเต็มๆเลย
อย่างบี้ก็ต้องอีกแนวหนึ่งอะไรอย่างนี้ครับเราก็ต้องเป็นโปรเจกต์กันไปมันไม่ใช่รักเลิกได้สนุกสนานเหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็ ก็ว่ากันไปอยากให้มันเป็นตามธรรมชาติเนอะ
ก็คงเขาเรียกฟ้าคงขีดชะตามาแล้วมั้งว่า อีกคนนี้แต่งเร็วอีกคนนี้แต่ง
ตอนนี้ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีบ้างอย่างที่บอกมันต้อง balance ระหว่าง ถ้าเขาชอบเราเราก็ต้องชอบเขาด้วย หรือถ้าเราชอบเขาเขาก็ต้อง
ชอบเราด้วยอะไรเงี้ยก็ต้องหาคนที่มันใจตรงกัน โอ้ความหวัง จะหมดหวังเพราะแกถามนี่แหละ พี่ยังมีความหวังไหมว่าจะได้แต่ง
ถ้าเจอก็ให้มันเป็นไปตามกลไกความรู้สึก
อืมอย่างที่เขาว่า
กว่าจะเจอคนที่ใช่ทั้งเขาและเราเนี่ย

ช่วงนี้ก็ทำงานให้แฟนได้ติดตามกันไปก่อนนะคะ

เราก็เกาะคานกันไปก่อน
เขาเรียกว่าโหนคานค่ะเอาจนเมื่อยแขน